เป็นเรื่องของวินรถจักรยานยนต์เหมือนกัน
ก็เคาะร้ายอันนี้โจรนี่ตีเนียน
บอกว่าให้ไปส่งที่อำเภอศรีราชาหน่อย
คือเรียกรถจากพัทยาจะไปส่งศรีราชา

เอ๊ะเดี๋ยวขอไปอีกที่หนึ่งไปอำเภอเมือง

คนที่ขับวินเนี่ยก็เห็นว่าโอ้โหว่าจ้างไปไกลจังเลย
ก็เลยจอดรถเพื่อที่จะโทรบอกภรรยา
แล้วคนร้ายก็อาศัยจังหวะนี้แหละกำลังเผลออยู่เลย
ชิงรถจักรยานยนต์หนีไปเลยนะคะ

สภ.เมืองชลบุรีเขาได้รับแจ้งเหตุนี้
จากนายผินชินลาอายุห้าสิบสามปีค่ะ
เขาขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างประจำวินถนนสายสองซอยสิบสอง
ใส่เสื้อเบอร์เจ็ดเนี่ยนะคะนายผินบอกว่าก่อนหน้านี้มีคนร้ายเป็นผู้ชาย
มาว่าจ้างบอกว่าไปส่งหน่อยจะรับเอกสารที่อำเภอศรีราชา
พอไปถึงอำเภอศรีราชาจริงคนร้ายทำทีเป็นโทรศัพท์หาแม่
ก่อนจะบอกว่าแม่ไปหาน้องสาวที่อมตะนครที่อำเภอเมืองชนบุรี
ก็เลยอะจ้างให้ขี่ต่อไปไปถึงอำเภอเมืองชนบุรีหน่อย
โดยยังไม่ได้มีการตกลงราคาว่าจ้างกันเลยนะคะ ระหว่างทางเมื่อมาถึงบริเวณถนนริมบายพาส
เลี่ยงเมืองก่อนถึงปั๊มน้ำมันปตทขาเข้ากรุงเทพบริเวณพื้นที่หมู่สองตำบลบ้านสวนอำเภอเมือง
ก็เลยจอดรถจะโทรศัพท์หาภรรยาเพื่อแจ้งว่ากลับช้าหน่อยนะ
เพราะว่าต้องมาส่งลูกค้าไกลเนี่ยนะคะ ในจังหวะนั้นเองที่เขากำลังโทรศัพท์พูดคุยกับภรรยา
แล้วก็หลบหนีไปเลยนายผินเล่าต่อนะคะ
ใบหน้าเศร้าสร้อยมากเลยบอกว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยเป็นชื่อของภรรยานะ
วิงวอนบอกว่าเอารถมาคืนเถอะเพราะต้องใช้รถคันนี้ในการทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว
แล้วรถเขาก็ยังค้างค่างวดอยู่ด้วยนะคะฟังเสียงของผู้เสียหายหน่อยค่ะ
เครื่องมือทำมาหากินนะคะโดนขโมยไปเลยนะคะ
ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งแกะรอยจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุค่ะ
เพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป